พูดถึงความเชื่อความศรัทธาเนี่ยมันไม่เข้าใครออกใครนะคุณจริงนะ
รวมไปถึงนักร้องสาวเสียงดีลูกว่าพิจิกาเธอคนนี้ก็มีเรื่องราวความเชื่อเหมือนกัน
เป็นเรื่องราวความเชื่อเกี่ยวกับองค์พระพิคเนธคุณผู้ชมค่ะ
คือลูกว่าเนี่ยนะเขาเล่าให้ฟังแบบนี้ว่าเขาโตมาจากมหาวิทยาลัยศิลปากร
ชีวิตเขาเนี่ยผูกพันกับพระพิคเนธมาก
คือก่อนหน้านี้ก็เคยไหว้แล้วก็มีการรำถวายท่านอยู่บ่อย
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเธอก็ทำตามคำแนะนำของผู้ใหญ่นะว่า
ถ้ากราบไหว้บูชาองค์พระพิคเนธเนี่ยท่านก็จะเป็นที่พึ่งทางใจ
ทำให้เรามีพลังมีกำลังใจที่ดีในการทำงานต่าง
แต่พอเริ่มมาทำงานแล้วเนี่ยจากที่เคยไหว้เคยนึกถึงท่านอยู่บ่อย
พี่ลูกว่าบอกว่าโอ้โหไม่ค่อยได้มีเวลาทำแบบนั้นเลย
และช่วงสำคัญคือช่วงนี้เลยคุณผู้ชมก่อนที่จะเป็นลูกว่าดูบาดู
มันมีเหตุการณ์ที่พี่ลูกว่าร้องอุ้ยแล้วมันก็ติดอยู่ในใจ
มันเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้ลูกว่าเนี่ยรู้สึกขนลุกแล้วก็สะดุ้ง
แต่จะเป็นเหตุการณ์อะไรเดี๋ยวเราไปฟังกันหน่อยค่ะ
จำได้ว่าฝันฝันในความฝันก็คือมีเสียงใหญ่ทุ่ม
มาบอกว่าเราไม่ได้ทักทายกันมานานเท่าไหร่แล้ว
แล้วตื่นมาในฝันคือตื่นจากฝัน พี่ก็รู้เลยว่าคือพระพิคเนต
เพราะว่ามันเหมือนไม่รู้ว่ามันเหมือนมีอะไรบอก
แล้วพี่ก็เลยรู้สึกว่า อันนี้มันเป็นของที่วิจารณญาณของแต่ละคนส่วนตัวเป็นความเชื่อ
พี่เองพี่รู้สึกว่าการไหว้ก็ไม่ได้เป็นเรื่องเสียหาย
พี่ก็เลยรู้สึกว่าเราได้กลับไปไหว้อีกครั้ง
เมื่อกี้โดนทักว่าเราไม่ได้ทักทายกันนานเลยนะ
แบบนี้เลยคุณผู้ชมเป็นเราก็ขนลุกสู้เหมือนกันนะ
ไม่มาทักเลยนะช่วงนี้เออไม่บูชงบู
ชาเลยนะ คุณลูกว่าเนี่ยเป็นรุ่นน้องนิเทศเนี่ยแหละค่ะ
รู้จักกันมาเขาก็สายมูตั้งแต่สมัยเรียนแล้ว

แล้วเขาบอกว่าคืออย่างที่บอกไปเนี่ยนะคะตอนที่มาทักเนี่ยเขาต้องรีบไปไหว้
แล้วด้วยความที่ทำงานในวงการบันเทิงคุณผู้ชมนะคะ

คือเป็นแบบว่าเทพแห่งศิลปะนะคะ

แล้วก็ดังดูบาดูเนี่ยคือแจ้งเกิดลูกว่าเลย

เอาจริงใครเจอแบบนี้ก็ต้องตกใจมีร้องอุ๋ยกันบ้างแหละ
บางครั้งบางคราวอาจจะลืมไปไม่เป็นไรท่านเมตตาท่านมาทักไง
เดี๋ยวเราไหว้กันใหม่ขอพรกันใหม่นะพี่นะ